คุณผู้ชมค่ะตลอด สองสาม วันที่ผ่านมานี้นะคะมีเรื่องให้เดือดผ่านโซเชียลกันตลอดตลอด
สาดกันไปสาดกันมาโต้ตอบกันไปโต้ตอบกันมานะคะแบ่งฝั่งแบ่งทีมกันไปแล้วด้วยค่ะ
แต่เมื่อคืนนี้แฟนคลับตกอกตกใจนะคะ
แล้วก็เป็นห่วงพิธีกรแล้วก็นักแสดงสาวใจบุญพี่บุ๋มปนัดดาค่ะ
เธอร้องไห้ขณะที่ไลฟ์สดพร้อมกับกอดลูกสาวไปด้วย
ช่วงกลางดึกที่ผ่านมานี่เองนะคะ
คลิปนี้มียอดคนดูกว่าสามแสนคนค่ะ
โดยขณะที่เธอได้ไลฟ์อยู่นี้นะคะ
พี่บุ๋มก็ได้มีการระบายความอัดอั้นตันใจต่าง
แล้วก็บอกว่าทุกครั้งที่เธอท้อ

พอกลับมากอดลูกสาวน้องอันดาค่ะ
จะเป็นการชาร์จพลังที่ดีที่สุด

แล้วก็บอกว่าอย่าโยงเธอเข้าสู่ประเด็นการเมืองเลยค่ะ
อย่าโยงบุ๋มไปสู่ประเด็นการเมืองเลยนะคะ
ขออยู่กับลูกอยู่กับหมาอยู่กับเพื่อนๆ

อยู่กับสิ่งที่ เป็นพลังงานบวกดีกว่า

มันแน่นหลายอย่างเหลือเกินในช่วงสองวันที่ผ่านมามันก็เลย
แล้วพอเวลาที่คนเรามาเจออะไรหนัก
แล้วมันมีคนมาปลอบใจบางทีมันก็ตื้นตันอะ
น้ำตานี่เป็นความตื้นตันมากกว่าไม่ได้แบบ

ยืนยันว่าไม่ใช่น้ำตาของความอ่อนแอค่ะ
ล่าสุดวันนี้ค่ะพี่บุ๋มปนัดดามาที่สตูดิโอไทยรัฐทีวีนะคะ
ก่อนที่จะไปลงพื้นที่แจกของให้กับชาวบ้าน
อำเภอแก่งกระจานจังหวัดเพชรชบุรีกันต่อค่ะ
เปิดใจกับบันเทิงไทยรัฐเป็นที่แรกเลยนะคะ

เป็นเพราะว่าทราบซึ้งใจกับพลังบวกที่ทุกคนส่งมาให้ค่ะ
ส่วนเรื่องการเมืองว่าที่เธอนั้นจะตัดสินใจลงสมัครสอสอจริงหรือเปล่า
พี่บุ๋มย้ำอีกครั้งนะคะว่าไม่จริงค่ะ
ไม่อยากจะเอาตัวเองเข้าไปยุ่งกับการเมืองค่ะ
แล้วก็อยากจะทำงานที่รับผิดชอบตอนนี้ให้มันดีที่สุด
ส่วนเรื่องที่มีนักการเมืองบางท่านบางคนออกมาบอกว่าเป็นดารา
แล้วอย่าคิดว่าจะได้เป็นสอสอแบบง่าย
ดาราสอบตกก็มีเยอะแยะไป
เจ้าตัวบอกว่าขอไม่สนใจเรื่องนี้ดีกว่าค่ะ
ก่อนจะทิ้งท้ายยืนยันว่ายังไงยังไงก็จะฟ้องคู่กรณีอย่างแน่นอน
และไม่เคยนัดเคลียร์ใจนอกรอบกับสสเอ๋ปารีนาค่ะ
น้ำตานั้นจริงแล้วมันมาจาก
พอเรารูปหัวลูกแล้วเรารู้สึกว่า

ลงสมัครณวันนี้พอเห็นอย่างนี้แล้วไม่เอาดีกว่า
ถ้าไปแล้วต้องไปเจอ

มีข้อความที่บอกว่ามีนัดเคลียร์กันจริงไหมคะ

เป็นดาราไม่ใช่ว่าจะได้ทุกคนนะ

และอีกอย่างหนึ่งเป็นบุ๋มว่ามันมองเป็นเรื่องผู้หญิงทะเลาะกัน

ไม่อยากจะพูดอะไรมากเดี๋ยวกลัวเสียรูปความเปล่าๆ